ยังตามหากันอยู่นะฮะบอสนะหนุ่มยี่สิบสองปีนะครับ
ไปเที่ยวน้ำตกที่จังหวัดเชียงใหม่ไปกับเพื่อนสองคนค่ะนะฮะ
แต่เพื่อนเนี่ยตำรวจบอกว่าดูแล้วยังให้การวกวนอยู่นะ
แต่ตามที่เขาบอกเนี่ยคืออยู่ดีเนี่ยบอสเนี่ยเดินเดินแล้วก็หายไปเลย
หาตั้งแต่เมื่อคืนจนวันนี้ก็ยังไม่เจอนะฮะ
สามทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้ที่ได้รับแจ้งเหตุนะครับ
สพภูพิงรัชนิเวศที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่ามีวัยรุ่นชายชื่อว่านายโกวิทมังคลาดชื่อเล่นชื่อบอสอายุยี่สิบสองปี
มากับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมาเที่ยวน้ำตกห้วยแก้ว
แล้วบอสเนี่ยศูนย์หายไป นี่ฮะนี่คือบอสนะครับ
โทรศัพท์มือถือก็ไม่มีติดตัวไปด้วยแล้วช่วงที่หายตัวไปเนี่ย
เพื่อนบอกว่าไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวอ่านี่นะฮะ
เดี๋ยวค่อยแกะรอยปริศนาตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนเพื่อนของบอสเนี่ยชื่อว่านายวรพฤษ อายุยี่สิบสามปี
วรพฤษเนี่ยเขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าตัวเขากับบอสมาเที่ยวน้ำตกห้วยแก้วที่เชียงใหม่
โดยขับรถไปจอดเอาไว้ที่สะพานขาวเลยน้ำตกวังบัวบานไปสักสองร้อยเมตร
แล้วเมื่อวานนี้วันอาทิตย์เมื่อวานนี้นะตอนสี่โมงเย็นนะฮะ
เขากับบอสเดินไปตามลำทานของน้ำตก ช่วงที่เดินไปก็มีคนอยู่บ้าง
พอไปถึงจุดจุดหนึ่งของน้ำตกห้วยแก้ววรพฤษบอกว่า
บอสตอนนั้นกำลังถอดเสื้อผ้าอยู่ถอดออกหมดเลย
อาจจะเล่นน้องเล่นน้ำอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
แล้วบอสเนี่ยมองไปเห็นว่าเอ้ามีคนแอบถ่ายภาพอยู่แอบถ่ายคลิปอยู่
บอสซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าเลย ก็เลยบอกวรพฤษว่า
รออยู่นี่นะ เหมือนกับเดินไปเพื่อจะไปหาพวกนั้นที่มาแอบถ่าย
บอกว่าจะไปเคลียร์นะซึ่งตรงนั้นเนี่ยวรพฤษบอกว่าเขาเห็นว่ามีผู้ชายอยู่สองสามคน
เห็นแบบเห็นไกลแล้วบอสก็เดินไปจะไปเคลียร์มาแอบถ่ายทำไม
ปรากฏว่าตอนนั้นตั้งแต่ตอนนั้นวรพฤษบอกว่าบอสหายไปเลย
คือเขาบอกเขายืนรออยู่ตั้งนานรอเอ๊ะบอสก็ไม่กลับมาสักที
เดินไปตามเส้นทางที่บอสบอกว่าจะไปเคลียร์กับคนพวกนั้น
ตะโกนเรียกชื่อตั้งนานไม่มีเสียงตอบรับอะไรมาเลย
จนกระทั่งฝนเนี่ยมันตอนนั้นฝนยังไม่ตกเลยนะ
เขาก็ตัดสินใจเดินออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นแล้วมาแจ้งเจ้าหน้าที่
บอกว่าเพื่อนผมหาย ตั้งแต่เย็นนะนี่ฮะจนค่ำ
เจ้าหน้าที่ของอุทยานอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
ก็พยายามช่วยกันตามหาฝนตกอีกตกลงมาอย่างหนักด้วยนะฮะ
มีน้ำป่าไหลหลากมาอีก มันก็ยากต่อการเดินเท้าค้นหา
อันตรายด้วยค่ำเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ต้องยุติการค้นหานะฮะ มีคนถ่ายเขาอยู่นะมีคนถ่ายกับน้องเขาอยู่ก็เหมือนประมาณว่าไม่ไม่โอเค
แล้วไอ้ตอนที่ผมเดินขึ้นไปหาเขาอะหลังจากที่เรียกไปได้สักพักนึงแล้วอะก็

นี่คือสิ่งที่เพื่อนของบอสเขาบอกนะเขาอยู่กันสองคน

เมื่อคืนต้องยุติการค้นหาเพราะว่าฝนตกหนัก

เรากำลังแก้เสื้อผ้าจะเล่นน้ำตก

อะไรยังไงอย่างนี้ตำรวจบอกว่ามันก็ยังวกวนอยู่

นี่ฮะหาบอสนะครับเมื่อคืนนี้กระจายกำลังค้นหา
ในป่าตั้งแต่สะพานห้วยแก้วหรือว่าสะพานขาว

ระยะทางเกือบสองกิโลเมตรก็ยังหาไม่เจอนะฮะ

หาไปถึงตีหนึ่งก็ยังหาไม่เจอ

เป็นหัวหน้ากองอำนวยการในการค้นหาด้วย
วันนี้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่สี่สิบกว่านายนะครับ

ปูพรมค้นหารัศมีสองกิโลเมตร

ชุดที่สองเดินจากน้ำตกมณฑาธาน

เดินจากสะพานขาวไปยังผาเงิบ

หลังจากปล่อยแถวค้นหาวันนี้ก็มีฝนตกอีก

จนกระทั่งช่วงบ่ายวันนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ชุดค้นหาชุดหนึ่ง
ไปเจอรองเท้าของบอสนะฮะ

ห่างไปสักประมาณสามร้อยเมตรจากจุดสะพาน
แล้วไปเห็นรอยเท้าสามรอยอยู่ที่พื้นดินที่เป็นพื้นดินที่แห้งสนิทภายในป่า
ห่างจากจุดที่บอสหายไปสองกิโลเมตร
เป็นรอยเท้าที่มีลักษณะเดินลงมาจากเขา
แต่รอยเท้ามันก็หายไปอีกนะ
เจ้าหน้าที่ให้สุนัขตำรวจหนึ่งตัวเนี่ยนะฮะ
มาช่วยดมกลิ่นค้นหาด้วยเริ่มจากจุดที่เจอรอยเท้า
แต่ก็ยังไม่เจอตัวนี่ฮะรองเท้าที่เจอนะครับ
อบจเชียงใหม่วันนี้ใช้โดรนนะครับมาร่วมปฏิบัติการค้นหาด้วยนะครับ
ก็บินสำรวจช่วงเช้ากับช่วงบ่ายรอบละยี่สิบนาที
นี่ครับท่านผู้ชมครับแล้วพบว่าในพื้นที่เนี่ย
มันมีกระท่อมกลางป่าอยู่ห่างจากบริเวณสะพานขาว
ที่เป็นถนนหลักทางขึ้นดอยสุเทพสักกิโลเมตรกว่านะฮะ
ก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าถ้าบอสเขาเดินไปตามใครแล้วหาไม่เจอ
แล้วเดินไปเรื่อยเนี่ยอาจจะมาพักอยู่ที่กระท่อมตรงนี้
เพราะว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกอย่างหนักเลยนะ
แต่ถ้าเกิดเขาออกมาจากกระท่อมแล้วบินโรนอะไรกันขนาดนี้มันก็น่าจะเจอ
นี่ปูพรมค้นหาตั้งสามชุดเนี่ยฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแม่ของผู้สูญหายค่ะ
คุณแม่นพัสนันอายุห้าสิบพอรู้ว่าลูกชายศูนย์หาย
ก็รีบเดินทางมาจากจังหวัดตราดมาที่เชียงใหม่นะคะ
จุดทูบเก้าดอกเทียนหนึ่งเล่ม บอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาตามความเชื่อ
ก็แม่บอกสงสัยมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกชาย
ทำไมถึงวิ่งเข้าไปในป่ารกทึบ
เพื่อนลูกชายก็ให้การไม่ชัดเจนพูดวกวนนิดหน่อยนะคะ
แม่บอกก็ยังประติดประต่อเรื่องไม่ค่อยชัด
ปกติลูกแม่ก็ชอบเที่ยวแนวธรรมชาติ
เที่ยววัดเดินป่าเที่ยวน้ำตกเป็นเด็กดีไม่เคยเกเร
บอกว่าหลังจากจบก็อยากจะทำงานที่นี่คุ้นเคยกับที่นี่
เรียนสี่ปีไม่เคยอยู่ดีหายไปแบบนี้เลย
ก็คือบอกเจ้าป่าเจ้าเขาให้เปิดทางให้น้องออกมา
แล้วก็ให้โดนจิตโดนใจให้เจ้าหน้าที่เจอน้องเร็วพัน

ติดต่อทุกวันวันเสาร์น้องก็ยังวีดีโอหาไล่หาว่าให้อาหารปลาอยู่ที่วัดตรงหลังมอค่ะ
แล้วก็จะฝันดีแม่นู่นนี่ทุกวัน
อยู่ที่แม่โจ้เขาจบแล้วแล้วก็ขอกลับมาทำงานที่นี่
เหมือนเขาก็จะคุ้นสภาพแวดล้อมที่นี่อะไรประมาณเนี้ย
ขึ้นไปบนสะพานแล้วก็ตะโกนว่าบอสกลับมาอยู่ไหนกลับมาหาแม่
ก็พยายามที่จะตะโกนเรียกลูกชายนะคะ
ครับ

มาหา
ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม ค่ายสมเด็จพระบรมราชชนนีนำสุนัขตำรวจมาช่วยนะคะ โทบี้นะคะ สุนัขเพศผู้อายุ สี่ ปี ดมกางเกงขาสั้นสีดำและรองเท้าแตะของผู้สูญหาย แล้วก็ออกค้นหาแต่ยังไม่ได้เบาะแสอะไรเลยค่ะ
มีรองเท้าอยู่เก่าอยู่สองสองข้างมันขาดไปแล้ว ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่ครับ
แต่มันขึ้นยากมากผมว่าน่าจะไม่ขึ้นหรอกตรงนั้นขึ้นยาก
เมื่อกี้เข้าไปถึงประมาณกี่เมตรได้พี่กิโลนึงได้ไหม น่าจะกิโลกิโลเกินเกินกิโลแล้วเนาะ
ก็ยังไม่เจอเบาะแส ทั้งสุนัขตำรวจทั้งโดรนนะคะ
โรนก็จะตรวจจับความร้อนได้ด้วยก็ยังไม่เจอนะคะ
ยังไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเหมือนกัน
ตอนนี้จะมีฝั่งฝั่งข้างบนครับจะเป็นฝั่งของน้ำตกบนดัน
กิโลครึ่งครับ ช่วยในการค้นหาของผู้ประสบภัยผู้สูญหายครับ คือเราจับความร้อนด้วย ใช่ครับ

แต่ข้อที่ยากที่สุดก็คือตรงนี้จะเป็นป่าทึบครับป่าทึบ
ในการค้นหาจะยากลำบากนิดหนึ่งครับ ยังไม่พบครับตอนนี้
เพื่อนของบอสนะคะบอกว่าบอสเนี่ย
เรียนจบปริญญาตรีเมื่อเดือนเมษายน
ก็เป็นคนร่าเริงชอบเที่ยวธรรมชาติ
เมื่อสี่วันก่อนเพิ่งเจอกันมารู้ว่าหายเนี่ย

ก็แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อน

แต่ถ้าสำหรับคนอื่นก็คือแบบขึม

แล้วเขามาโซนนี้บ่อยไหม อันนี้

แต่แต่บอสจะเป็นคนที่แบบชอบเที่ยวดอย

คิดว่าไม่น่าจะหลงเพราะเขาเอาตัวรอดเก่ง

ค้นหาทางอากาศก็ยังไม่ได้เบาะแสอะไร
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเริ่มหาทางน้ำ
ใช้ชุดประดาน้ำมาค้นหานะคะที่บริเวณห้วยแก้ว
ตรงนั้นเนี่ยเป็นแอ่งน้ำลึกสัก สองถึงสาม เมตรได้
มันใกล้กับจุดที่ได้รับแจ้งว่า
ผู้สูญหายอยู่แถวตรงนั้น
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงก็ยังไม่เจออะไร
ทุ่มหนึ่งก็ตัดสินใจยุติการค้นหาชั่วคราว

ต้องดูเรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วย
ทางตำรวจก็ต้องคุยกับนายวรพฤษ
เพื่อนของผู้สูญหายที่อยู่ด้วยกันวันเกิดเหตุนะคะ

นายวรพฤษกับน้องบอสผู้สูญหาย

นายวรพฤษยังให้การวกวน
ตำรวจบอกว่าก็ต้องกระจายกำลังกันหาหลักฐานเพิ่ม
ต้องไปดูกล้องวงจรปิดเพิ่มนี่
แล้วก็ต้องตรวจสอบมือถือของผู้สูญหายที่อยู่ในห้องพัก
ว่ามันมีความผิดปกติอะไรเพิ่มเติมหรือไม่
เพราะตอนนี้ข้อมูลจากนายวรพฤษมันยัง
ไม่สามารถประติดประต่อเรื่องได้แบบชัดเจนนะคะ

ตอนนั้นเขาถอดเสื้อผ้าหมดเลยรองท้องรองเท้าก็ยังทิ้งวางอยู่

มันจะเดินปงป่าจะเดินไปไหนอะไรได้ไกล
มันก็ไม่น่าจะไปไหนได้ไกลนะ